คุณผู้ชมครับปัจจุบันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
มีส่วนช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตประจำวันมากขึ้นทุกทีนะครับ
อย่างที่ออสเตรเลียมีการนำเทคโนโลยีมาฝึกขับรถให้กับผู้สูงอายุ
เพื่อจะได้ขับรถได้อย่างปลอดภัยติดตามจากรายงานครับ
นี่อาจจะดูเหมือนเกมขับรถแบบหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วเครื่อง simulator เครื่องนี้สร้างประโยชน์ที่มากกว่านั้น
นักวิจัยชาวออสเตรเลียในรัฐควีนสแลนด์ได้ใช้เครื่องซีมูเลเตอร์เหล่านี้
เพื่ออบรมให้ผู้สูงอายุขับรถได้อย่างปลอดภัย ดรบอนนี่หวง หัวหน้านักวิจัยในโครงการนี้เล่าว่า
เครื่องซิมูเลเตอร์หรือเครื่องจำลองการขับรถ จะมีการจำลองสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละครั้ง
บางครั้งจะเป็นการขับรถในช่วงกลางวัน และบางครั้งก็เป็นช่วงเวลากลางคืน
นอกจากนี้ยังมีการขับรถในช่วงโพล้เพล้และขับรถบนภูเขาด้วย
ซึ่งนับตั้งแต่เปิดโปรแกรมการอบรมมาตั้งแต่ต้นปี มีผู้เข้าอบรมกับโครงการนี้แล้วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
โดยผู้ผ่านการอบรมต้องผ่านการทดสอบกับเครื่องจำลองนี้ และจะถูกมอนิเตอร์โดยกล้องที่ติดอยู่เมื่อขับรถของจริงด้วย
ที่จริงแล้วโปรแกรมการอบรมแบบนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อฝึกอบรมการขับรถปลอดภัยให้แก่วัยรุ่น แต่เพิ่งถูกปรับมาใช้กับการอบรมผู้สูงวัย
โดยดรบรีดี้สกอตปาร์เกอร์ซึ่งก็ได้รับผลตอบกลับที่น่าพอใจ
โครงการนี้มีที่มาจากความพยายามที่จะลดอุบัติเหตุร้ายแรงที่เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากผู้ขับรถสูงวัย
โดยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งทำให้เด็กหญิงวัย หก ปี เสียชีวิตในที่จอดรถของซูเปอร์มาร์เก็ต
เชนพาโนโฮตำรวจรัฐควีนสแลนด์มองว่า
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่จะช่วยสร้างจิตสำนึกให้คนขับ
ขับรถด้วยความรับผิดชอบ
โดยอยากให้ขยายโครงการอบรมให้ครอบคลุมไปถึงชายวัยกลางคน
ซึ่งก็ถือเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ไม่แพ้กลุ่มผู้สูงอายุและเด็กวัยรุ่นเช่นเดียวกัน
ขณะที่หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการนี้เห็นว่า
โครงการนี้มีประโยชน์ต่อคนขับรถทุกวัย
เพราะไม่มีใครจะขับรถได้ถูกต้องสมบูรณ์แบบ
ซึ่งหากได้เรียนรู้วิธีการที่ถูกต้อง
ก็จะช่วยให้สิ่งดีเกิดขึ้น
สำหรับการศึกษาวิจัยโครงการนี้จะสิ้นสุดลงในปีหน้า
และยังมีแผนที่จะพัฒนาโปรแกรมในเมืองอื่น
และประเทศอื่นๆต่อไป